ส่วนเรื่องคุณท็อปจรนที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาล
แล้วเขาก็โพสต์ว่าเขาจะไม่ทนอีกต่อไป
เพราะเขากับคุณแม่ได้อดทนมามากแล้ว
ก็เป็นโพสต์ข้างหน้าห้องฉุกเฉินค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่สู้นะเข้มแข็งนะแม่
ที่ผ่านมาเราอดทนมาตลอด
ต่อไปนี้ท็อปจะไม่ใจดีแล้ว
ใครที่ทำอะไรไว้ต้องรับผลกรรมนั้น
นี่พอหลายคนเห็นก็ต่างเข้ามาร่วมส่งกำลังใจ
ให้ท็อปกันอย่างล้นหลามเยอะมากเลยตึมเลยนะ
ล่าสุดท็อปบอกว่าตอนที่เห็นข่าวมันกระจายออก

เพราะว่ามันพาดพิงถึงคนในครอบครัว
เป็นเรื่องที่ไร้สาระและไม่มีความจริงเลย
ตนคิดว่ามาถึงจุดที่ต้องลุกขึ้นมาปกป้องครอบครัวแล้ว

ตอนนี้แจ้งความดำเนินคดีกับเพจดัง
ที่กุข่าวในคดีหมินประมาทเรียบร้อยแล้ว
และคนที่ต้องได้รับผลของการกระทำนั้น